ถุยกับพวกยิงตำรวจฮะยิงตำรวจมาเสีย

ถนนโอ้โหนึกว่าในสงครามตำรวจ
กำกับการหกครับกองปราบปรามครับนำกำลังเข้าไปจับนายจรัสรัก
จันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปีเขามีฉายาฉุยเขาจันทร์เป็นมือปืนรับจ้างครับและเป็นผู้
ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็
ครอบครองปืนโดยผิดกฎหมายค่าหัวเขาหนึ่งแสนบาท หลังจากสืบทราบว่า
ฉุยเขาจันทร์หนีมากบดานอยู่ที่บ้านท่าควาย
โคกม่วงอำเภอเขาชัยสนพัทธลุง พอรู้ว่าเป้าหมายนะฮะ
ตรงไหนตำรวจนะครับขับรถกระบะตามประกบรถเก๋งของคนร้ายแต่ว่า
กลุ่มของคนร้ายไหวตัวครับไม่ยอมให้จับแล้วเขา
ทำยังไงไอ้ที่ได้ยินรัวมันคือเอ็ม
สิบหกฮะ พวกเขาใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงใส่รถของตำรวจและพยายาม
แซงซ้ายขึ้นหนีไปทำให้กระสุนถูกดาบตำรวจ
อนันต์มีแสงเข้าศีรษะท่านนะฮะแล้ว
ก็ถูกดาบตำรวจชัดชัยสัญโยที่แขนซึ่งดาบตำรวจ
อนันต์ท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับฉุยเขา
จันทร์กับพวกอีกสองคนไม่ยอมจำนวนฮะจอด
แล้ววิ่งหนีวิ่งหนีฮะแต่ใน
รถเนี่ยยังเหลือคนร้ายอยู่อีกหนึ่งคนที่ซ่อนตัวอยู่ตำรวจ
ปิดล้อมแล้วนะฮะจับเอาไว้ได้นะครับก็พยายามจะยิงปืนใส่ตำรวจ
ตลอดเวลานะครับเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะเหมือน
กับในหนังใช่ไหมคุณผู้ชม

โต้คนร้ายสิ้นเสียงปืนพบว่าคนร้ายถูกยิงตายหนึ่งศพ
รถนั่นแหละนะฮะที่ถูกจับได้แต่จับตายคือนายวัชระ
รัตนสุวรรณอายุสี่สิบเจ็ดปี ในรถเจอปืนด้วยเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกแล้ว
ก็มีโอ้โหมีปืนกลอูซี่ด้วยนะนะฮะอีกกระบอกหนึ่งด้วย
ฉุยเขาจันทร์กับพวกอีกสองคนหนีไปได้ครับหนีไปได้
วันนี้นะครับสายเหี่ยวไปแล้ว
สายเหี่ยวไปแล้วนี่คืออาวุธที่ยึดได้นะฮะ สายเหี่ยวที่ว่าคือพล ค่ะ

ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่จังหวัด บิ๊กใหม่บิ๊กใหม่
พัทธลุงนะครับท่านจะไปไล่ล่าคนร้ายนะครับแล้วก็ ประสานไปยังสถานพยาบาลทุกแห่งนะ

อาจจะเป็นคนร้ายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บก็ได้ครับ